ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วโทรศัพท์มันดัง
โทรศัพท์มันเข้าเนี่ยจอดรถคุยดีไหม
คุณลุงจอดมอเตอร์ไซค์ปั๊บรับโทรศัพท์
รถมา รถมาชนแกขาขาดเลยครับ อ้าว โอ้
รถมานี่แกจอดตรงนี้นี่นี่ดอม อ่า นั่นแหละไอ้ตรงที่มีรอยอยู่ นะนะ
เอาก็ก็ชิดริมทางแล้วนะ นั่นแหละยังไงล่ะชนแกขาขาดเลยนะ
เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานตำรวจสพไซน้อยเข้าตรวจสอบรถเก๋ง
แล้วที่เขาหาอยู่คือ เออหาขาดอม นี่แหละครับรถเก๋งนะครับ
ชนรถจักรยานยนต์บนถนนเรียบคลองมะสงนะในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตะบนทวีวัฒนาอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีในที่เกิดเหตุริมถนน
เจอพี่มงคลชัยที่ผมเรียกลุงเมื่อกี้อายุหกสิบสองปีนะครับ
ท่านเจ็บที่หน้าอกขาขาขวาขาขวาขาดครับ ขาดตั้งแต่ไหน ครับ
หายตั้งแต่หัวเข่า โอ้โหนี่นะครับเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำแผล
แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลก่อนใกล้กันเจอมอเตอร์ไซค์นะครับ
ทางฝั่งขวาเนี่ยพังยับเยินตกนู่นอยู่ในพงหญ้าข้างทางห่าง
ก็ตกลงไปในคลองเหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่กู้รถขึ้นมาได้ครับ
สภาพหน้ารถเนี่ยพังเสียหายกันชนหน้าหลุดนี่นี่ดูจอกแหนติดเต็มไปหมด
นี่ก็ไม่ใช่ลายรถเขานะนี่จอกแหนติดเต็มไปหมดเลย
กระจกมองข้างด้านซ้ายก็หักมีนายธีรพัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดเป็นคนขับ
ก็ยืนรออยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละหลังจากนำผู้ได้รับบาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลบางบัวทองสองแล้วส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตนะ เสียชีวิตในเวลาต่อมาขาขาดนะครับตั้งแต่หัวเข่าไปเสียเลือดมากนะครับกู้ภัยก็ไปหางมหาขาที่ขาดที่มันตกลงไปในคลองอะหางมตรงนั้นหางมตรงนี้ สามชั่วโมง โอ้โห
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับก็จอดรถริมถนนคุยโทรศัพท์
ส่วนรถเก่งก็ตกลงไปในคลองคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนะ
คนขับรถเก่งนะตำรวจจึงคุมตัวคนขับรถเก่งไปโรงพักตั้งข้อหา
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำยังไงดีล่ะโทรศัพท์มาก็จอดรถแล้ว จอดรถ ก็ชิดขอบทางแล้ว โอ้ นั่นน่ะสิ
อันนี้ก็เอาล่ะรถเก๋งประมาทด้วยแต่ทางที่ดีนะครับ
ถ้ายังไงจะคุยโทรศัพท์ก็อาจจะต้องแอบเข้าข้างทางสักนิด
เข้าตรอกเข้าซอยหรือว่าหลบไปหน่อย
อย่าให้อยู่บนพื้นผิวการจราจรนี่แหละอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้
โอ้โห ใช่ อันตรายเนอะ